สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้ช่วงเวลาผ่านเลยไป
เหมือนคาบเกี่ยวกับอีกวันหนึ่งนะครับก็คือเวลาตีสองเนี่ย
ติดตามชมเกมคู่สำคัญนะครับในอีกหนึ่งคู่ของรอบแปดทีมสุดท้าย
ว่าใครสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับ
เกมคู่สำคัญคู่นี้ก็คือทีมดีกรีแชมป์โลกด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เยอรมนีจะเจอกับอิตาลีทีมที่มีเกมลุกที่ดีสุด
เจอกับทีมที่มีเกมรับที่ดีสุดนะครับดูความพร้อมของทั้งสองทีมว่า
ถ้าวัดกันแล้วด้วยขุมกำลังเนี่ยใครมีโอกาสมากกว่ากันครับ
เกมคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมห้าดาวนะครับที่
เราจะได้ดูของดีแบบที่ไม่ได้ดูกันง่ายแน่
จะลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริง ส่วนตำแหน่งอื่นนะครับ

ทางฝั่งของอิตาลีนะครับกุญซืออันโตนิโอคอนเต้
ซึ่งเป็นมิดฟิลตัวรับคนสำคัญครับบาดเจ็บหากไม่พร้อม
แต่ว่าลูกทีมของคอนเต้นั้นจะต้องเล่นแบบกังวลแน่นอน
เพราะว่านักเตะ สิบเอ็ด คนในทีมนะครับติดโทษใบเหลืองอยู่
ถ้าเกิดว่าได้เพิ่มก็จะหมดสิทธิ์ในการลงเล่นเกมนัดต่อไปทันที
หากผ่านเข้าถึงรอบรองครับ

คืนนี้คาดว่าเยอรมนีนั้นแชมป์สามสมัยจะเป็นฝ่ายเปิดเกมลุก
โดยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมี สาม แนวรุก
คาดว่าอิตาลีนั้นจะตั้งเกมรับนะครับด้วยระบบ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับ
ถ้าเกิดผ่านไปได้นะครับก็ต้องดูเลยครับว่า
เพราะว่าเกมนี้ดูแล้วเนี่ยวิงแบ็คนะครับทั้งซ้ายขวาของทัพ
ในการจัดการกับอิตาลีซึ่งมีกำแพงสุดหินในแดนหลังครับ
อิตาลีชนะได้สิบห้านัดเสมอสิบและเยอรมนีชนะได้แค่แปดนัด
แต่ว่าเกมล่าสุดครับเจอกันในเกมกระชับมิตรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
เยอรมนีเอาชนะอิตาลีได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
ประกอบด้วยรอบรองของบอลโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ปี สองพันหก รวมถึงรอบชิงบอลโลกนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และอีกครั้งคือในรอบรองของยูโรปี สองพันสิบสอง ครับ
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ ทีมที่กำลังเข้าใกล้แชมป์นะครับซึ่งเหลือจำนวนน้อยทีมลงทุกทีครับคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกในการส่งไปรษณียบัตรนะครับมาทายผลฟุตบอลยูโรกับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับว่าทีมใดจะเป็นแชมป์โดยชิงรางวัลรวมกว่า สี่สิบ ล้านบาทรางวัลที่หนึ่งในสิบล้านบาทเลยนะครับร่วมสนุกได้จนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมก็คือก่อนเกมนัดชิงหนึ่งวันและต้องส่งไปรษณียบัตรก่อนเวลา
หกโมงเย็นของวันที่เก้าครับ